เขื่อนแควน้อยบำรุงแดนจังหวัดพิษณุโลกเป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ
เมื่อครั้งที่พระบาทสมเด็จพระปรมินมหาภูมิพลอดุลยเดช
เสด็จพระราชดำเนินทรงเยี่ยมประสบกนิกร
และเปิดเขื่อนนเรศวรเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพัน
เป็นโครงการที่ก่อให้เกิดประโยชน์กับประชาชนในพื้นที่และจังหวัดใกล้เคียงเป็นอย่างมาก
โดยเฉพาะการแก้ไขปัญหาอุทกภัย ติดตามจากรายงานของคุณสมศักดิ์ศรีชุ่มค่ะ
แหล่งเก็บน้ำขนาดใหญ่ กว้างไกลสุดลูกหูลูกตา ภายในเขื่อนแควน้อยบำรุงแดน อำเภอวัดโบสถ์จังหวัดพิษณุโลก
คือหนึ่งในโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
เมื่อครั้งเสด็จพระราชดำเนินเปิดเขื่อนนเรศวร วันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า
ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานชื่อเขื่อนแควน้อยบำรุงแดน
หมายถึงเขื่อนแควร์น้อยที่ทำให้มีความเจริญในพื้นที่
โดยพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช เสด็จพระราชดำเนินทางชลมารค
และพระราชทานวโรกาส ให้มีพระราชพิธี เปิดโครงการเมื่อวันที่ เจ็ด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า
พร้อมกับโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริอีกสี่แห่ง
โครงการเขื่อนแควน้อยอันเนื่องมาจากพระราชดำริ เป็นอ่างเก็บน้ำอเนกประสงค์ขนาดใหญ่
สามารถเก็บกักน้ำได้ เก้าร้อยสามสิบเก้า ล้านลูกบาศก์เมตร
เขื่อนนี้เป็นโครงการพัฒนาแหล่งน้ำขนาดใหญ่ สามารถอำนวยประโยชน์
นานับประการอันได้แก่บรรเทาปัญหาอุทกภัยที่เกิดขึ้น
เขื่อนแควน้อยบำรุงแดนสามารถดูแลพื้นที่ชลประทาน ในเขตสี่อำเภอ
และนอกจากนี้ยังเป็นหนึ่งในสี่เขื่อนหลัก
ที่จะส่งน้ำไปยังลุ่มน้ำเจ้าพระยา

เพื่อการอุปโภคบริโภคการอุตสาหกรรม
และรักษาระบบนิเวศด้วยครับ
ภายในเขื่อนยังมีพิพิธภัณฑ์จัดแสดงพระอัจฉริยภาพ
ของพระบาทสมเด็จพระปรมินมหาภูมิพลอดุลยเดช
เกี่ยวกับเรื่องน้ำและการสร้างเขื่อน
โดยเฉพาะเขื่อนแควน้อยบำรุงแดน

เพื่อแก้ไขปัญหาอุทกภัยที่เกิดขึ้นบ่อยครั้งในพื้นที่นี้
ครับจากพระองค์ท่านที่ได้ดูแผนที่นะครับ
พระองค์ท่านก็จะสามารถที่จะรู้ได้ว่า
สถานที่ที่ควรจะก่อสร้างเขื่อน
อยู่บริเวณไหนและเกิดประโยชน์สูงสุด
และพระองค์ท่านจึงได้มีพระราชดำริขึ้นมานะครับ
อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ยากพอสมควรเหมือนกันนะครับ
สำหรับบุคคลทั่วไปครับ
จากแนวทางที่พระบาทสมเด็จพระปรมินมหาภูมิพลอดุลยเดช
ได้พระราชทานพระราชดำริ
เกี่ยวกับโครงการเขื่อนแควร์น้อยบำรุงแดน
ทำให้ในพื้นที่นี้มีน้ำใช้อย่างเพียงพอ
ในการอุปโภคบริโภค ทั้งภาคครัวเรือน ภาคการเกษตร อุตสาหกรรม
และที่สำคัญสามารถแก้ปัญหาอุทกภัยที่เกิดขึ้นในพื้นที่
ดังพระราชดำรัสเกี่ยวกับเรื่องน้ำท่วมจังหวัดพิษณุโลกใจความตอนหนึ่งว่า
อาจจะมีคนค้านว่าทำไมทำเขื่อนพวกนี้แล้วมีประโยชน์อะไร
ก็เห็นแล้วประโยชน์ของเขื่อนใหญ่นี้ ถ้าไม่มีสองเขื่อนนี้
ที่นี่จะท่วมยิ่งกว่า จะไม่ท่วมเพียงแค่นี้ จะท่วมทั้งหมด
พระราชดำรัส พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ในโครงการเขื่อนแควน้อยบำรุงแดน
อันเนื่องมาจากพระราชดำริ เมื่อวันที่ สี่ ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบแปด
ณ ศาลาดุสิตดาลัย สวนจิตรลดา พระราชวังดุสิต สมศักดิ์ศรีชุ่ม ทีมข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน